พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของงูกันบ้าง

ตามซอกอะไรต่างว่ามีสัตว์ร้ายหรือเปล่า
แต่เจ้างูตัวนี้พอเรียกกู้ภัยไปปกติคำสุดท้าย

จับใส่กระสอบนำคืนสู่ธรรมชาติ
แต่งูตัวนี้ไม่ได้ใส่กระสอบ

โทษนะ
โอ้โหนี่เรียกว่างูถัง
กระสอบก็มีแต่สงสัยยัดไม่เข้า
ก็เลยต้องมาใส่ถังแบบนี้แทนแล้วตัวเขาใหญ่มากคุณ

นี่คือบองหลาจงอังยักษ์นะคะ
ตอนแรกที่เห็นเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นึกว่างูเหลือม

ใหญ่จริงนะคะเพราะว่าปกติเนี่ย
จงอางเขาจะมีความยาว สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยเคยได้ยิน
แต่ตัวอวบอ้วนขนาดนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ
จะจับใส่กระสอบก็ไม่น่าได้ค่ะ

ก็เลยจะต้องหาอะไรที่มันมั่นคงแข็งแรงหน่อย

คือกระสอบก็มีไงคุณ กระสอบก็วางไว้ตรงพื้นเนี่ยนะฮะ มันยัดไม่ได้ มีค่ะค่ะ

พี่กู้ภัยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
ก็เลยต้องไปหาถังมาเอาไป ปล่อย

ไปปล่อยคุณต้องไปปล่อยคืนธรรมชาติเขา
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ

ถ้าเป็นภาคใต้นะคะจะมีฝนฝนตลอด

ต้องระมัดระวังตรวจสอบรอบบ้านของท่านด้วยนะฮะ